ที่สะแก้วนะครับคือเจ้าของสุนัขตัวหนึ่งเป็นคุณครูนะ
เจ้าของเป็นคุณครูก็หาอยู่ว่าสุนัขของเธอหายไปไหน
และไปได้ยินเสียงสุนัขของเธอร้องด้วยความเจ็บปวด
ปรากฏว่าสุนัขของเธอถูกเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม
จับมัดติดรั้วเอาไว้เลือดโชคเลือดอาบเลยนะครับ
ทีนี้ครูเจ้าของสุนัขก็เลยเข้าแจ้งตำรวจและตำรวจก็ต้องมาไกล่เกลี่ย
คุณผู้ชมฮะไปดูช่วงที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ
และครูเจ้าของสุนัขกำลังทะเลาะแล้วก็ถกเถียงกับเพื่อนบ้านใจโหดนะฮะ ค่ะ
บอกให้ล่ามมาก็ไม่ไทยชาวบ้านนี้มึงเลี้ยงไว้ไง อืม
เรื่องนี้มันมีที่มาอย่างไรนะฮะแต่ว่าสุดท้ายเจ้าสุนัขตัวนี้โอ้โหมันบาดเจ็บหนักเลยนะครับ
เมื่อกี้บอกว่ามีรอยฟันด้วยรอยยิงด้วยอย่างนี้เหรอ?
แล้วก็นางสาวสวรรคนินละอครูโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ได้เข้าไปช่วยเหลือสุนัขที่ถูกทำร้าย
ภายหลังสุนัขของเธอที่เลี้ยงไว้หายตัวไป
เมื่อเธอเดินหาก็ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินเสียงสุนัขของเธอมันร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดนะครับ
กระทั่งมารู้ว่าเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ย

โดยใช้ลวดเนี่ยนะคุณมัดสุนัขไว้กับรั้วนะครับ
จากนั้นไอ้ทุบตีอะไรยังไงก็ไม่รู้แหละ
แต่ว่าสุนัขมันบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ
โดยเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามเขาก็อ้างว่าเจ้าสุนัขตัวนี้
มันจะเข้ามากัดไก่ที่เขาเลี้ยงไว้นะฮะ

ก็ยังได้ยินเสียงสุนัขร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดนะครับ
แล้วก็ภาพที่สะเทือนใจคนรักสุนัขก็คือ
เจ้าสุนัขถูกลวดมัดดึงรั้งไว้กับเสารั้ว
ที่หัวและลูกตามีบาดแผล

มีเลือดไหลโชคบริเวณหัวของมันนะฮะ
แล้วก็มีการถกเถียงกันอย่างรุนแรง
ระหว่างครูเจ้าของสุนัขกับครอบครัวเจ้าของบ้านจุดเกิดเหตุ

พยายามจะเข้ามากัดไก่ที่เขาเลี้ยงไว้อยู่ในบ้าน
ตำรวจก็เลยบอกเอาล่ะเอาล่ะยุติการโต้เถียงกันก่อน
แล้วก็นำครีมมาตัดลวดรีบช่วยเหลือสุนัขออกมาได้
ให้เจ้าของบ้านเกิดเหตุและเจ้าของสุนัขเดินทางไปพบพนักงานสอบสวน
ที่สพเขาชะกันเพื่อสอบสวนเรื่องทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ส่วนเจ้าสุนัขก็ต้องส่งให้สัตวแพทย์ดูแลนะครับ
เพราะว่าหัวมันแตกแล้วก็ลูกตามีบาดแผลนะครับ
ร้อยเวรสพเขาชะกันได้พยายามพูดคุยและไกลเกลี่ยทั้งสองฝ่าย
ให้ตกลงกันแต่ปรากฏว่าโอ้โหคุณตกลงกันไม่ได้ฮะ

ครูเจ้าของสุนัขไม่ยอมแล้วก็ยืนยันจะดำเนินการ
กับผู้ที่ทำร้ายสุนัขตามพรบป้องกันและทารุณกรรมสัตว
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และให้ลงโทษตามข้อหาอื่นๆ
หากพิสูจน์ได้ว่าเพื่อนบ้านมีการใช้อาวุธปืน
หรืออาวุธอื่นมีดไม้พระอะไรเนี่ยนะฮะ
ทำร้ายสุนัขของเธอจนได้รับบาดเจ็บหรือทำให้เสียทรัพย์
หลังจากนี้จะนำสุนัขที่ถูกทำร้ายไปพบสัตวแพทย์
เพื่อตรวจยืนยันอีกครั้งว่ามันถูกทำร้ายหรือไม่อย่างไรนะฮะ
โดยพนักงานสอบสวนได้นัดคู่กรณีให้มาพูดคุยกันอีกครั้งในวันนี้แหละครับ
สิงหาคม ครูเจ้าของสุนัขคือนางสาวสวรรคยืนยัน
ว่าจะดำเนินการกับผู้ทำร้ายสุนัขให้ถึงที่สุด
เพราะสุนัขของเธอถูกทำร้ายแบบทารุณ
คุณดูสิตามันเลือดตาแดงเลยนะฮะ
แล้วก็ถูกทำร้ายแบบไม่สมควรเหมือนจับมันไปมัดไว้
แล้วก็ใช้อะไรสักอย่างเจาะที่หัวมันจนเป็นแผลชะกัน
เลือดไหลไม่หยุดเลยนะฮะตามีเลือดออกแดงทั้งสองข้างเลย
คาดว่าไม่รู้ว่าจะเกิดจากการมัดหรือเกิดจากการทุบตี
หรือไปมัดคอมันจนเลือดตาแตกอะไรนะฮะ
ครูก็บอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยเพราะถือว่าทำกับสุนัข
ที่ไม่มีทางสู้มันเป็นสัตว์ที่ไม่มีทางสู้นะฮะ
ครูเจ้าของสุนัขบอกว่าสุนัขก็มีชีวิตจิตใจ
ไม่สมควรจะทำร้ายทารุณกันขนาดนี้
แต่ทางตำรวจก็ต้องฟังความจากอีกด้านหนึ่งด้วย
ว่าสุนัขของครูมันจะเข้าไปกัดไก่ในบ้านของเพื่อนบ้านจริงหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้นะฮะก็ต้องตรวจสอบก็ต้องสอบสวนกันต่อนะครับ